อะค่ะ เรารู้สึกยังไงบ้างที่เขาออกมาขอโทษ ก็ก็รับ

เรียบร้อยค่ะ จริงๆเราโดนยังไงบ้างคะมิ้น ก่อนหน้านี้มีความรู้สึกอะไรหรือเปล่าคะสำหรับมือที่สามเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยว นะที่ สำหรับข่าวแม่สื่อเนี่ยหนูว่า คือ เอ้ยขอโทษแม่สื่อแม่สื่อ

พี่หนูรู้ว่าอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำ
เห็นว่าเราไม่พอใจ ไม่

ก็คือ ทุกคนก็ได้ออกมาพูดไปหมดแล้ว
ก็โอเคก่อนหน้านี้ก็คือ
จริงๆก็ ทราบ จากปากพี่เขาก็พร้อมๆกับทุกคนจริงๆค่ะ อะถ้าเกิดถ้าเราทราบว่าเขาสองคนคบกันอย่างเงี้ยความรู้สึกเราอะเรารู้สึกยังไง ตอนนี้ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของทั้งสองคนนะคะ อืม จริงมันสร้างผลกระทบอะไรกับเราบ้างกับข่าวที่เกิดขึ้นมิน มันก็มีอยู่แล้วอะค่ะ เป็นเป็นเป็นเรื่อง ปกติก็
อย่างที่ทุกคนเห็นคอมเมนต์ต่างๆ นานา

บางคนก็รอที่จะรับฟังมินก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รอที่จะรับฟังจากปากมิน
แล้วก็ฝากทุกคนที่ที่เกี่ยวข้องอะค่ะ
เหมือนเราวางตัวลำบากขึ้นไหมมิน
ก็ถามว่าลำบากไหมคือเอาตรงๆมินก็เป็นคนกลางอะ

พร้อมๆกับ ข่าวที่เป็นเป็นมาเรื่อยๆ
ถามว่ามีการถามไหมก็เคยถาม
พอบอกแบบนั้นเราก็เชื่อใช่ไหมว่ามันไม่มีอะไร
ก็เราก็ต้องเคารพการตัดตัดสินใจที่
ทุกคนก็ก็เคลียร์กันมากขึ้นนะคะก็
อย่างอย่างที่เห็นกัน เห็นว่า ภูผา มาขอโทษแทนพี่ชายอ้าวมิว มีมี
เขาก็ขอโทษแทนแหละเพราะเขาก็รู้ว่าเราก็แบบ อึดอัด
เขาอึดอัดอึดอัดจริง ๆ คนนึงก็เป็นพี่ที่เราแบบ
พี่แอฟก็เป็นพี่ที่เราเคารพรักแล้วก็แล้วก็เรียกว่าแบบเราก็รู้จักกันนะคะ

หนึ่งด้วย เราไม่มีความรู้สึก fail มากค่ะว่าก่อนนี้เพื่อนเป็นคนบอกว่าเองว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วอะค่ะ เพราะว่ามินว่าทุกทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง
คือเราก็ไม่ก้าวก่ายในเรื่องส่วนตัวของกันและกันค่ะ
เจอหน้าแมทอะค่ะ มี ความสนิท ใจในการมองหน้ากันไหมคะ? เจอได้
เจอได้ค่ะ เพราะว่าพี่แมทก็ได้ไลน์มาขอโทษเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่วันที่ สัมภาษณ์ ไม่ได้โกรธเลยค่ะ ไม่ได้โกรธอะไรกันใช่ไหมครับ หลายคนจับประเด็นเรื่องแก๊งจะไม่

อะไรอย่างเงี้ย มันมันคนละเรื่องกันนะคะ มัน ก็คือก็ยังสนิทกันเหมือน เดิ
มันเป็นเรื่องของเขาจริงๆมันเรื่องเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกับมิ้นเลยมิ้นแค่
ไม่เคยเลยค่ะ ไม่ไม่มีใครในกลุ่มที่แบบทราบแล้วก็รับรู้ก่อน
ก็คือรู้พร้อมๆกับทุกคนค่ะ

เพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้แบบตกลงปรงใจกันขนาดนั้น
นะคะ ตอนนี้เราวางตัว ลำบากขึ้นไหมครับ ตอนนี้ก็ก็สบายใจ

เพราะว่าแบบก่อนหน้านี้มิ้นก็แบบอยู่ต่างประเทศ
ไม่ได้มีโอกาส ที่จะออกมาพูดหรืออะไรได้เลยอะค่ะ

จะเสียใจไหมเอ่ย

เอาจริง ๆ เรื่องคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย

ก็โบลาโบล่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ในฝันที่มินชอบมาก
และสถานที่มิ้นไปก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาดูแลความปลอดภัยเรียบร้อยค่ะ
ไม่ได้มีแบบไม่ได้มีแบบมาทำร้ายร่างกายคนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะ
มิ้นก็เสียเงินไป ว่ายน้ำกับปลากระเบนนะพี่
มันก็มันก็ถือว่าเป็นทริปของประเทศเขาอะค่ะ

คือที่นั่นเขาทำกันเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ

คือมันเป็นการท่องเที่ยว

มีข้อห้ามไหมวินว่าห้ามจับห้ามอะไร

เยอะมากเพราะว่า ไปกับต่างชาติหลายประเทศ สามสิบ ประเทศ

ไม่เก็บตัวเลย เก็บตัว ตลอดตลอดหมดแล้วครับ

ค่ะ อย่างอย่างเวลาเซ็กซี่ที่ต้องบอกคุณพ่อไหมหรือบอกภูผา

สำหรับคุณพ่อนี่ก็ตีเนียนไปเรื่อยๆ
เขาก็มีแบบบ่นๆกับคุณแม่บ้าง
แต่คุณแม่เป็นคนถ่ายให้ก็เลยรอดตัวไปค่ะ